ขึ้นไปเหนือกันหน่อยนะคะที่เชียงใหม่พาคุณผู้ชมไปดูการจับงู
งูตัวนี้เขาไปหาอะไรกินอยู่ในร้านขายอาหารตามสั่ง
ตอนที่ไปจับเนี่ยนะคะเจ้างูตัวนี้เป็นงูเห่าหลักฐานคาปากอยู่เลย
เพราะว่าเขากำลังเขมือบกบเข้าไป
เอกรักชาติบุญประมุกหัวหน้าป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย
เทศบาลตำบลหนองหอยอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่
หรือฉายาที่ชาวบ้านเขาตั้งให้ก็คือมือปราบจับสัตว์เลื้อยคลาน
กับลูกทีมไปจับงูเห่าค่ะยาวประมาณหนึ่งเมตร
เลื้อยอยู่ในร้านอาหารท่าทางเขาดุร้ายด้วยนะคะ
ซึ่งนี่แหละค่ะจับขึ้นมาในปากเนี่ยยังมีกบอยู่เลยนะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ร้านน้องพิมอยู่ที่ตำบลหนองหอย
จากการสอบถามนางสาวพิมอินทจักรเจ้าของร้าน
บอกว่าขณะที่เตรียมจะเปิดร้านปรากฏว่างูเห่าตัวนี้เห็นอยู่ในร้าน
และที่สำคัญเห็นกำลังกลืนกบเข้าไปตกใจมาก
แต่ทีนี้ก็พยายามตั้งสติตั้งสติได้ก็เลยโทรเรียกเจ้าหน้าที่นี่แหละนะคะ
สำหรับงูเห่าตัวนี้คาดว่าน่าจะเลื้อยมาจากลำเหมืองพญาคำ

น่าจะเขาเขาน่าเนี่ยจะเข้ามากินอาหารในร้านจนเจ้าของร้านมาพบเข้าทางเจ้าหน้าที่
ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติก็คือป่าลึกเพื่อไม่ให้มารบกวนชาวบ้านอีก
เจ้าของร้านเล่าให้ฟังบอกว่าปลายเดือนที่ผ่านมา

เลื้อยเข้ามาในร้านอาหารแล้วตัวหนึ่งนะคะ
และในตอนนั้นมีลูกค้ากำลังกินอาหารอยู่ในร้านด้วย
เขาบอกแตกตื่นตกใจครั้งนี้เป็นครั้งที่สองแล้วสำหรับร้านนี้ค่ะ